การเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ
ก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปในช่วงนี้แหละครับ

แล้วก็เป็นช่วงที่ดอกไม้แล้วก็ต้นไม้กำลังงามเลยนะครับ
ซึ่งหลายพื้นที่หลายแห่งเองก็มีการจัดพิพิธภัณฑ์
และนิทัศกาลเกี่ยวกับการเทิดพระเกียรติในหลวงราชการที่เก้านะคะ
พาไปดูกันที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ

เป็นการจัดแสดงนิทัศกาลตามรอยการทรงงานตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
และถ่ายทอดวิถีการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงจากแนวคิดสู่การปฏิบัตินะคะ
ติดตามได้จากคุณชดาพัฒน์ชดารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ
ก้าวแรกที่เข้าไปในตัวอาคารที่ชื่อว่ามาดูพาวิลเลียน
ภายในพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราจะพบกับห้องจัดแสดงความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์
รูปแบบภาพยนตร์แอนิเมชั่น
ใช้โปรเจคเตอร์ลงบนผนังขนาดกว้าง
พร้อมแนะนำโซนการจัดแสดงนิทัศกาล
ที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจด้านการเกษตร
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในรูปแบบลายเส้นการ์ตูนค่ะ
นำเสนอในเรื่องของกษัตริย์เกษตรนะครับ
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ถึง
พระอาชนิภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง
ผ่านการจัดนิทัศกาลในรูปแบบที่เป็นสื่อที่ทันสมัยนะคะ
เข้าใจได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายในเรื่องของการเกษตร
และเรื่องของพระอาชีภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วสื่อสารด้านการเกษตรด้วยเรื่องของร้านค้า
ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะ
มาดูพาวิเลียนยังมีห้องเรียนรู้เรื่องการเกษตร
ผู้มาเข้าชมสามารถทดลองเล่นเกมเกษตรทฤษฎีใหม่
เทคโนโลยีที่เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาไทย
เลี้ยงปลาปลูกผักปลูกข้าว
เพียงวางบล็อกสัญลักษณ์ตามจุดต่าง
ก็จะมีการให้คะแนนการทำการเกษตรของเราค่ะ
เพียงแค่เราขยับไม้ขยับมือไปในอากาศนะคะ

ก็จะถูกปัดเพื่อไปปลูกยังส่วนต่างๆของภูเขาหัวโล้น

ให้เรามาร่วมด้วยช่วยกันรักษาความอุดมสมบูรณ์
ของผืนดินและผืนป่านั่นเองค่ะ
ส่วนอาหารเพื่อสุขภาพและสินค้าเกษตรแปรรูป
อย่างผักผลไม้และผลผลิตจากโครงการหลวง
ข้าวสารข้าวกล้องไรสเบอรี่เหล่านี้
มีจำหน่ายที่โซนร้านค้าเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงกินอยู่ดีค่ะ
และหุ่นขี้พึ่งจำลองพระราชพิธีในวิถีเกษตร
อย่างพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
จัดแสดงอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรา
ในอาคารนี้ยังจัดแสดงหุ่นขี้พึ่ง
เกี่ยวกับกิจกรรมทางการเกษตรอื่น
รวมถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้เราได้ศึกษากันอย่างใกล้ชิดค่ะ
พิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร
เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน